สำหรับเด็กปั๊ม เวลาที่มีคนมาเติมน้ำมันแล้วยื่นเงินสดให้คุณผู้ ชมบางทีครับ อืม
ใช่คุณกลายเป็นว่าเด็กปั๊มนี่คือต้องลุ้นสองขยักขยัก
แรกคือจะจ่ายตังค์ก่อนหรือเปล่าหรือจะพุ่งออกไปเลย
ตามข่าวที่เราเคยเล่าขยักที่สองคืออะไร
ไอ้ตังค์ที่จ่ายมาเนี่ยมันของจริงหรือว่าของปลอม
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะที่เอามาให้ดูเกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันนี่คือที่ปั๊มบางจากนะคะ
ตรงถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ที่บางเสาธงของสมุทรปราการ
ให้คุณผู้ชมดูรถคันนี้เป็นกระบะตู้ทึบใช่ไหม

เอาบอกทะเบียนหน่อยละกันเผื่อใครไปเจอนี่นี่
ทพชชหนึ่งสามสี่สี่ กรุงเทพค่ะ
ผู้ชายสองคนอยู่ในรถนะอายุไม่เกินสามสิบหรอก
หน้าตาดีเลยแหละขับมาคนนึงนั่งมาคนนึง
แล้วก็มาเติมน้ำมันตอนเที่ยงคืนตอนเที่ยงคืนวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมา
เติมห้าร้อยน้องพอน้องเติมเสร็จปั๊บนะ
เขายื่นแบงค์ร้อยห้าใบให้ก็เป็นห้าร้อยจ่ายค่าน้ำมันเสร็จปั๊บ

พอเด็กปั๊มรับตังค์มาเฮ้ยนี่มันแบงค์ปลอมนี่นะ
มันเป็นกระดาษแล้วหมายเลขไอ้เลขธนบัตรนะคุณผู้ชม

ทีนี้ต้องรีบบอกผู้จัดการปั๊มก่อน
แล้วไม่รู้ไงว่าเขาตั้งใจมาโกงไหมคุณ
ซึ่งแต่เด็กปั๊มน่ะได้รับความเดือดร้อนแน่
เพราะอะไรอะค่าจ้างรายวันที่เขาได้ได้วันละสามร้อย
ต้องมารับผิดชอบจ่ายค่าน้ำมันอีกห้าร้อยบาท
ว่าทำงานฟรีเกือบสองวันแบบนี้เหรอ?

ยังมีอีกค่ะอันนี้เนี่ยเป็นแบงค์พัน
เพราะอะไรรู้ไหมตอนประมาณเที่ยงคืนอะคือคือ
คือเหตุการณ์นี้เขาเล่าให้ฟังค่ะพนักงานปั๊มบอกว่า
ตอนนั้นเที่ยงคืนนะสังเกตเห็นกระบะ ขับเข้ามา
คนในรถแปลกเหมือนกับว่าจะมองดูรัดเราในปั๊มหรือเปล่า
แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงเปลี่ยนกะไงซึ่งซึ่งตัว
ของเด็กปั๊มคนนี้ค่ะเขาวิ่งไปถ่ายรูปยอดสต๊อกน้ำมัน
ทีนี้แฟนที่เป็นเด็กปั๊มเป็นคนที่รับตังค์มา
ก็มาบอกว่าเนี่ยเธอเธอเธอดูสิโดนแบงค์ปลอมแล้วทีนี้ผู้หญิงที่เป็นเด็กปั๊มเนี่ยนะคะบอกว่าพอรับตังค์มาเนี่ย
รู้เลยสัมผัสมันไม่เหมือนกับแบงค์ทั่ว
ไปไงอันนี้มันเป็นกระดาษที่มันเป็นผิวกระดาษเลยค่ะ

ใช่ค่ะแล้วมันดูไม่ชัดเจนด้วย
เดี๋ยวลองฟังผู้หญิงที่เขารับตังค์หน่อยค่ะ
รับเงินมายังยังยังไม่นับ

มองอีกทีมันเป็นเหมือนแดงแดงมันไม่มันไม่ชัดอะ
มันคือแบบว่ามันไม่เหมือนแบงค์จริงอะ

นี่ไงถึงบอกว่าไม่ใช่เหตุการณ์ครั้ง แรกนะ ให้ตำรวจช่วย มา
ก่อนหน้านี้ก็เคยโดนเป็นกระบะตู้ทึบค่ะ
ทีนี้เข้ามาก็มาเติมน้ำมันพันหนึ่ง

ทีนี้เด็กปั๊มก็มารู้ทีหลังว่าเอ้าโดนแบงค์ปลอมแล้ว
ทีนี้ก็เลยอยากจะฝากเตือนนะ เด็กปั๊มในปั๊มอื่นๆ ต้องรอบคอบต้องระมัดระวังพอรับตังค์มาแล้วเนี่ยต้องตรวจสอบให้ละเอียดก่อน
แล้วก็อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะว่ากลัวไงไม่รู้จะไปทำกับปั๊มไหนอีกหรือเปล่า
บางปั๊มเขาก็บอกอะถ้าเกิดว่าสแกนจ่ายอย่างน้อย
มันยังเออสแกนจ่ายเลยไม่ต้องรับเงินสด

สแกนจ่ายมันจะไปปลอมสลิปอีกอะไรแบบนี้

ที่เขาเอาบินมาให้ก็ขับรถหนีก็มีไงนะฮะ